ดูเรื่องของแต่ยังอยู่โควิดนะโควิดเนี่ยทำให้สถานการณ์เนี่ยมันปั่นป่วนเหลือเกิน
โควิดอมหิตฮะทำให้เกิดดราม่ามาแล้วหลายต่อหลายครั้งครั้งก่อนนี้นะก็คือ
ดราม่าที่เกิดขึ้นกับพี่นวัดพี่นวัดคราวนี้ซัดกลับฮะ
ซัดกับบุ๊กโกะตุ๊กกี้แล้วก็พี่แท็กว่าตกลงที่ด่ามาก่อนหน้านั้น
ด่านวัดหรือเปล่าฮะ ย้อนไปย้อนไปเอาพี่แท็กก่อนได้ไหม
พี่แท็กพระรันยูพี่แท็กก่อนหน้านั้นใช้คำว่าเหน็บก็แล้วกัน
ไม่เอ่ยชื่อสักคำแต่หลายคนบอกเออฟังก็รู้
เฝ้าระวังกันแทบตายสุดท้ายพังเพราะคนคนเดียวอยู่ในกลุ่มเสี่ยงมาก
ทำไมไม่กักตัวกลางแฮชแท็กด้วยกลางไม่ยอมทำตามกฎเดินถอดแมส
พอจะนับห้า ห้าคือจะเข้ารายการนะนะสี่ สาม สองอย่างเงี้ย
บอกขอใส่แมสก่อนให้เป็นแบบนี้กลัวดราม่าแต่ทีมงานเอือมละอา
สงสารคนที่เขาระวังตัวมาตลอดถึงจะรู้ล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมง
คุณก็ต้องกักตัวหนึ่งชั่วโมงก็มีค่านะพี่แท็กโพสต์ไว้พี่ตุ๊กกี้ชิงร้อย
ตุ๊กกี้บอกวิถีความรับผิดชอบมันแล้วแต่คนสอนกันไม่ได้
ดีเจบุ๊กโกะบอกชีวิตเราต้องแขวนบนเส้นได้เพราะคนที่ขาดจิต
ไร้สำนึกสามคนนี้เนี่ยมากันโดยไม่ได้นัดหมายด่าใคร
ตอนแรกเนี่ยพูดในใจต่อมาถามกลับแล้วฮะพี่นวัดถามกลับ
น้องทั้งสามคนในภาพกำลังหมายถึงพี่ใช่ไหมครับ พี่พี่ณวัฒน์โพสต์เอง
เขาก็รู้สึกว่าพออ่านแล้วใช่เลยใช่พี่นวัดแต่ผมไม่รู้
นักข่าวโทรมากระหน่ำใหญ่เลยพี่นวัดก็เลยถามออกมา
ว่าถ้าใช่ต้องตอบเป็นทางการถ้าหากเป็นแบบนั้น
จะดำเนินคดีตามกฎหมายแต่โพสต์ที่ออกมาเนี่ย
คือให้โอกาสนะให้โอกาสสามคน เคลียร์ก่อน
ว่าที่พูดพูดเนี่ยสามคนที่พูดใช่นวัดหรือเปล่า
ถ้าใช่ก็เตรียมตัวเรื่องข้อกฎหมาย
แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันต่อไป
คนนี้เขาจะมายอมบอกเลยว่าสมมุติว่าใช่อะ
ก็เขาไม่ได้เอ่ยชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ
และข้อกฎหมายจะพาดพิงไปถึงขนาดนั้นได้หรือเปล่า

แต่ตอนนี้พี่นวัดบอกเนี่ยผมก็ป่วยอยู่
ผมก็ทรมานอยู่แล้วถ้าหากผมป่วยหายช้า

คือเวลาคนป่วยมันต้องมีสภาพจิตที่ดี
จะได้หายป่วยไวพี่นวัดโพสต์ภาพ
เฮ้ยไปโดนอะไรมานี่แขนใครณวัฒน์
แขนแกนะ แขนพี่นวัดฮะเพราะว่ามีการฉีดวัคซีนเข้าไปเพิ่มเติมนะฮะ
แล้วก็มีการให้ยาเส้นเลือดดำ

นี่คือดราม่าโควิดสะกิดแบบไม่ทันตั้งตัว
หรือแม้กระทั่งอีกคนนึงไม่ได้โม้ติดจริง

สมรักคำสิงพี่สมรักคำสิงแต่จริงติดวันก่อนแล้ว

ยังยิ้มได้เพราะติดยังไม่รู้ว่าติดจากไหน

เต็ม เหรียญทองก็ได้มาแล้วนานมาแล้ว ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ดีมีเหรียญอะไรก็ไม่รู้มาผัวพันที่ตัว

เหรียญโควิดเต็มเลยอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพอาการดีขึ้น

เป็นโควิดแต่สภาพร่างกายคือไม่เป็นอะไรเลย

กินเต็มที่เลยไม่มีไข้ไม่มีอาการปวดเนื้อปวดตัว
ไม่มีอะไรเลยสมรักก็ยังงงว่าคิดในใจว่ากูติดจากใครวะ
ติดมาจากไหนเพราะไม่ค่อยได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านด้วย
และที่สำคัญฟังให้ดีฉีดวัคซีนครบโดสสองเข็ม
ฉีดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นทุกคนก็เลยภาวะว่า
คนในครอบครัวพี่สมรักเป็นลูกชายลูกสาวลูกเคยภรรยาเป็นอะไรหรือเปล่า
ตรวจสอบแล้วทั้งบ้านไม่มีใครติดโควิด
มีพี่สมรักคนเดียวที่ติดโควิด
พี่บาทก็เลยเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าช่วง
ไอ้โดนโกงอะไรนะสลากเหรอ ใช่ค่ะ

ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นกรณีดังกล่าวนั้นมากกว่านะฮะ
สมรักคำสิงร่วงไปอีกรายติดโควิดไปแล้วนะครับ

วันนี้คือวันที่ห้าใช่ไหมก็จะเป็นตัวเลขของวันที่สามกรกฎาคม
ถ้าฉีดภาพรวมฉีดไปแล้ว สิบล้านหกแสนเจ็ดหมื่นกว่าโดสนะฮะ
เป็นเข็มแรกเนี่ยเจ็ดล้านเจ็ดเข็มสอง สองล้านเก้านะครับ
หมาย๑๘๐วันที่เหลือร้อยล้านโดส
บวกลบคูณหารวันละสี่แสนเก้าต้องให้ อ้าว
นี่หลักแสนยังไม่ถึงเลยเหรอช่วงสุดสัปดาห์
ต้องเข้าใจสุดสัปดาห์ให้หมอพยาบาลท่านได้พักบ้างฮะ

เนี่ย เก้าหมื่นแปดพัน ฉีดเข็มแรกไป แปดหมื่น เข็มสองอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ฮะ
ดังนั้นนับถอยหลังร้อยล้านโดสเนี่ย
จะต้องฉีดวันละ สี่แสนเก้า ออกมาบอกตอนนี้ยังทันนะว่าไม่ทัน ค่ะ
ใครบอกพูดถึงใครเนี่ยไม่ได้บอกไม่ได้บอกชื่อนะ
ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าพูดถึงใครเพราะถ้าหากเป็นแบบนี้
แต่ดูแล้ววันละสี่แสนห้าวันละห้าแสน จะถึงได้ไง อืม

สุดแล้วยกเว้นวันแรกที่แกนโอเปนิ่งวันนั้นสี่แสนเข้าใจ
แต่หลัง จากนั้นมาเหลือสองแสนเหลือสองแสนเหลือเก้าหมื่นยังไม่ถึงแสนเลยอะ ค่ะ
ตัวเลข สี่แสน ห้าแสน ต่อวันไม่น่าจะทันในหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่เหลือครับ
ที่บอกว่ากรกฎาสิงหาจะส่งให้ไทยเดือนละสิบล้านโดส

ครึ่งเลยค่ะนะคะจำนวนวัคซีนมันลดลงไปอ่า